คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อยค่ะ
วันนี้เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายออกมาแถลงเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นะคะ
ล่าสุดมีผู้ป่วยสองรายเป็นหญิงสาวชาวไทย
ที่ไปทำงานในสถานบันเทิงฝั่งท่าขี้เหล็กเมียนมา

นี่คือผู้ว่าประจนปรัชกุลผู้ว่าเชียงรายนะคะ
ก็ลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติเข้าพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แพทย์ทศเทพบุญทองก็บอกว่าผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นสองรายเนี่ย
ก็คือหลังจากพบผู้ป่วยรายที่เก้าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
มีระยะเวลาปลอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สองร้อยสี่สิบสอง วัน
รายที่เจอคือรายที่สิบเป็นหญิงสาวชาวเชียงราย
เดินทางไปทำงานสถานบันเทิงที่จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันกับผู้ติดเชื้อที่พบที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ส่วนรายที่สิบนี้ค่ะพบว่าเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนมีอาการไข้ต่ำแล้วก็มีอาการไอ
ถัดมาสักพักหนึ่งผ่านไปก็เริ่มมีอาการอย่างต่อเนื่อง
พอเช้ายี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนลักลอบเข้าช่องทางธรรมชาติพร้อมกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ
แล้วก็ไปพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สายพักแยกห้องกับเพื่อนที่มาด้วยกัน
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะก็นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างจากโรงแรมที่พักไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่ห้องแยกโรคที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ผลการตรวจพบเชื้อก็คือมีผลเป็นบวก เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายที่ สิบ ของจังหวัดเชียงราย
ส่วนผู้ป่วยรายที่สิบเอ็ดค่ะเป็นหญิงสาวชาวจังหวัดพยาว
ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายมาพร้อมกับผู้ป่วยรายที่สิบนะคะอยู่โรงแรมเดียวกัน
แยกพักกันคนละห้องสั่งอาหารผ่านระบบออนไลน์มากินกันในห้องพัก

พฤศจิกายนอาการเริ่มมีเริ่มปวดหัวเริ่มมีน้ำมูก

จากที่พักโรงแรมแล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
นำเข้าห้องแยกแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
พฤศจิกายนผลการตรวจยืนยันออกมา

และนี่ก็คือรายที่สิบเอ็ดของจังหวัดเชียงราย
คุณผู้ชมคะยังมีอีกสี่ราย
ลักลอบหลบหนีข้ามแม่น้ำเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เข้ามาเที่ยวแล้วก็มาพักในอำเภอแม่สาย
ตั้งแต่ยี่สิบหกพฤศจิกายน ถูกจับส่งไปตรวจเชื้อ ครับ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
อยู่ระหว่างรอฟังผลค่ะเทศบาลตำบลท่าสายลวด
ก็ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
การเดินทางของสี่หญิงสาวกลุ่มนี้
มีการนำภาพเซลฟี่ระหว่างข้ามแดนริมแม่น้ำเมย

โพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ภาพเหล่านี้ค่ะภาพที่เขาเซลฟี่กัน
วิจารณ์กันเยอะว่าลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมา
ยังไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่แล้วโพสต์ด้วยไงฮะ

ภาพวงจรปิดเนี่ยพบว่าทั้งสี่รายนี้
วิ่งเส้นทางอำเภอแม่สอดปลายทางอำเภอแม่สาย
แล้วก็ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ โอ้โห
แล้วก็มีการส่งภาพยืนยันไปให้ทางสาธารณสุข
จังหวัดตากนะคะรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ฝ่าฝืนเรื่องการตรวจคัดกรองโรคด้วยนะฮะ

ตอนนี้ถูกคุมตัวได้เรียบร้อยแล้ว
นอกจากถูกดำเนินคดีก็ต้องรอผลการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย